คุณผู้ชมครับมาดูความเคลื่อนไหวและความคืบหน้าเกี่ยวกับคดียาเสพติด
ของนางเอกดังเอมี่นะครับที่ถูกจับกลุ่มพร้อมกับแฟนนุ่มนะครับ
วันนี้ตำรวจบอกว่าได้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของทั้งคู่แล้ว
ยังไม่พบความผิดปกตินะครับแต่ยืนยันว่าหลักฐานทั้งหมดเนี่ยชัดเจน
สามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาได้อย่างแน่นอน
ขณะที่วันนี้เอมี่ได้ร่ำให้ปฏิเสธการเป็นเจ้าของยาเสพติด
พร้อมกับขอโทษไปยังครอบครัวแล้วก็แฟนคลับครับ
วันนี้เอมี่อามาเรียจาคอปนางเอกสาวชื่อดัง
และนายปุญญวัตรฮิรันเตชะที่เป็นแฟนนุ่ม
ทั้งคู่ถูกจับกลุ่มพร้อมกันตกเป็นผู้ต้องหาในคดี
ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษไว้ครอบครองเพื่อจำหน่าย
ถูกตำรวจสอนอสายไหมคุมตัวขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหา
เดินทางไปสารจังหวัดมีนบุรีเพื่อขออำนาจศาลฝากขังเป็นผลัดแรก

มี่ก็ได้ใช้เสื้อปิดบางใบหน้าไว้แบบนี้นะครับ
นักข่าวก็พยายามถามนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวต่างเกี่ยวกับคดี
เจ้าตัวก็ได้แต่ร้องไห้แล้วก็ปฏิเสธว่ายาเสพติดไม่ใช่ของตัวเอง
แต่ว่าเป็นของแฟนนุ่มส่วนแนวทางการต่อสู้คดีก็ไม่ขอตอบคำถาม
แต่ว่าเอมี่ได้ฝากขอโทษไปยังครอบครัวแล้วก็แฟนคลับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ใช่ของมี่ค่ะ ไม่ไม่ใช่ของมี่ที่ผ่านมาอาเชิญครับเลยครับ โทษโทษค่ะ ที่ผ่านมาเรายอมรับเรายอมรับมาตลอดว่า ทำไม มีการ ปฏิเสธ เราเป็นผู้เสพใช่ไหม และ ยาเป็นของใคร เป็นเป็นของเขา แสดงว่าตอนนี้ไม่ได้มีการวางแผนในการที่จะ ใช่เราเสพอย่างเดียว ยาเป็นของเขาค่ะ Please.
สู้สู้ในแนวทางเดียวกัน
ใช่ไหมต่างคนต่างสู้คดีใช่ไหม แล้วแล้วสรุปฎีกาเป็นของใคร แอมมี่อยากจะพูดอะไรถึงคุณพ่อและแฟนคลับมั่ง หนูขอโทษกันหนูขอโทษทุกคนค่ะ
จังหวัดมีนบุรีนะครับนำตัวฝากขังเรียบร้อยแล้ว
ทางด้านญาติญาติทั้งของเอมี่แล้วก็แฟนนุ่ม
ไม่ได้ยื่นขอประกันตัวนะฮะเพราะว่าก็ถือว่าคดีเนี่ยโทษหนักอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่รัชธรรมก็เลยควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
คุมขังไว้ที่เรือนจำพิเศษมินบุรี ขณะที่พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่ง
เปิดเผยถึงการตรวจสอบเส้นทางการเงินของดาราสาวและแฟนนุ่ม
ยังไม่พบความผิดปกติของการโอนเงินเข้าโอนเงินออกในบัญชี
มีเพียงการโอนเงินเข้าออกตามปกติจากบุคคลต่าง
แต่ยืนยันว่าตำรวจมีพยานหลักฐานรัดกลุ่มแน่นหนาเพียงพอ
ที่จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้แม้ว่าจะมีการกลับคำให้การในชั้นพนักงานสอบสวน
ในส่วนของแฟนนุ่มนี่บอกว่าไม่ได้ค้านะฮะบอกว่าแค่เสพเท่านั้น
ขณะที่การสอบสวนขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อเชื่อมโยงตามคำให้การของนางสาวพันธ์ซึ่งถูกจับกลุ่มคนแรก
แล้วก็ขยายผลมายังแฟนนุ่มกับเอมี่ซึ่งพบว่ามีการจับกลุ่มผู้ต้องหาได้เพิ่มอีกหนึ่งคน
ที่จังหวัดหนองคายนะครับพร้อมกับยาไอซ์ หนึ่งจุดสามห้ากรัม
ที่ถูกส่งทางปรายศนีย์และยังพบว่ามีการส่งยาเสพติดกันทางปรายศนีย์มาแล้วกว่าหนึ่งร้อยรายการ
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการติดตามเส้นทางพัสดุ ว่าถูกส่งไปยังผู้ใดบ้าง
หากตรวจพบต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทันที
ส่งยาไอซ์ทางปรายศนีย์

พาดหัววันนี้กรณีคุณเอมมี่ก็บอกว่าแม่มาของจริงเมื่อช่วงเช้าแม่คุณเอมมี่ก็ไปเยี่ยม
เอาขนมเอาข้าวไปให้แม่ก็บอกว่าใจสลายคนเป็นแม่ค่ะ
ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องนี้แล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อนะคะ
และผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย
เอมมี่ก็ขอเจ้าหน้าที่ตอนอยู่ที่ห้องขังที่สอนอนะ
ขอพัดลมแล้วก็ขอไปเข้าห้องน้ำนอกห้องขัง
บอกไม่ยอมเข้าในห้องขังแต่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาต